ส่วนช่วงนี้ไปดูเรื่องของช้างตักบาทนิดนึง
ดีครับเพราะว่าวันที่ สิบสาม มีนาคมวันช้างไทย
ดังนั้นไปดูเขามีการฝึกลูกช้างในการที่จะตักบาทนะฮะ
ตักบาทด้วยวิธีไหนไปดูกันเลยครับ

นี่เป็นพังไพลินนะคุณแล้วก็พลายภูลสวัสดิ
อายุปีเศษเองเป็นลูกช้างเด็ก
เอ๊ะหนูขอตักบาตรหน่อยแม่
หนูจะทำดีหน่อยหนูทำบุญวันช้างไทยนะฮะ
เป็นช้างแสนรู้ร่วมฝึกการใช้งวง
หยิบจับข้าวของต่างใส่บาทนะครับ
ซักซ้อมความพร้อมก่อนจะเข้าร่วมทำบุญตักบาท
ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมวันช้างไทย
และพิธียกฉัดสาราเอราวันนะฮะ
แต่ว่าของตักบาทนี่ไม่ฟาดพื้นนะลูกไม่เอานะลูก
ไม่เอาลงพื้นนะลูกเอาลงบาทให้ตรงนะลูกนะนะฮะ
ซึ่งครั้งนี้วัดป่าอาเจียงบ้านหนองบัวตำบลกระโพ
อำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินทร์จะจัดขึ้นนะครับ
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีนาคม
ภายในงานจะมีควานช้างและโขลงช้างกว่า สองร้อย เชือก
เข้าร่วมเพื่ออุทิศส่วนกุศล
และให้ควานช้างและก็ช้างที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ

คุณพี่ปมชัยมีควานช้างต้องนำช้างห้าเชือก
ฉีดพ่นน้ำคลายร้อนกันซะก่อน
แต่ว่าก็คงไม่พอชุ่มน้ำนะฮะ
พลายภูลสวัสดิ์ช้างน้อยแสนรู้ถึงขั้นใช้งวง
จับสายยางฉีดเข้าปากเองซะเลยบอกผมก็ร้อนนะครับ คุณพี่ปมชัยมีเนี่ยเขาก็บอกว่าการฝึกลูกช้างใส่บาตรเนี่ยไม่ง่าย แต่ โชคดีลูกช้างแสนรู้ ค่ะฝึกนานไหมฮะ อันนี้ปี แปดเดือนค่ะ
ทำให้ใช้เวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ก็สามารถทำได้
แต่ต้องหาวิธีคลายร้อนให้เขาอารมณ์ดีด้วยนะครับ

เขาฉลาดนะครับอันนี้คุณพี่ก็บอก
นี่แหละค่ะ คุณพี่ เดือนนะ อ่อนสมุทร ใส่บาตร ได้เลย นะ

นี่แหละค่ะแค่เห็นลูกช้างซักซ้อมการใส่บาตร

และไม่คิดว่านอกจากมนุษย์อย่างเราเท่านั้นที่ใส่บาทได้
แม้กระทั่งลูกช้างก็ทำบุญใส่บาทได้เหมือนกันนะครับ

เริ่มจากอนุกรรมการประสานงานอนุรักษ์ช้างไทยนะคะ
ร่วมกับองค์กรภาครัฐและเอกชนต่างค่ะ

เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเห็นความสำคัญของช้าง
เพราะช้างถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญของประเทศไทย
เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะก่อนหน้านี้
เคยมีรูปช้างอยู่ในทงชาติไทย

ใช่ค่ะก็อยากให้คนมาหันมาสนใจช้างรักช้างหวงแหนช้างค่ะ
รวมทั้งอนุรักษ์ช้างให้มากยิ่งขึ้นด้วย

เคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ
งวง มีเขี้ยวใต้งว
เก่งหัวใจช้างหัวจังและหัวเกาไปช้างใกล้ช้างช้างรักเป็นเรื่องสุดท้าย